เดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์ล่าสุดที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
คุณระวีการแก้ววิจิตรายงานสดมาจากที่นั่นค่ะ

คุณเขมสอนคุณภาคภูมิค่ะ
แม้ว่าเกาะสมุยจังหวัดสุราชธานี
จะไม่ได้รับผลกระทบจากพายุปลาบึกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
แต่ตลอดทั้งวันที่ผ่านมานี้นะคะ
บางพื้นที่ก็พบว่ายังคงมีฝนตกลงมาเล็กน้อยนะคะ
ประกอบกับมีลมกันโชคแรงค่ะ
อย่างจุดที่ที่ฉันยืนรายงานอยู่ณขณะนี้นะคะ
ก็คุณผู้ชมนะคะจะเห็นว่า
เริ่มมีฝนตกโปรยปลายลงมาเล็กน้อยนะคะ
ซึ่งพื้นที่นี้คือตลาดดาวซีฟู้ดในอำเภอกเกาะสมุย
จังหวัดสุราธานีซึ่งเป็นพื้นที่รุ่มต่ำ
ถ้าเกิดว่ามีฝนตกลงมาก็จะมีน้ำท่วมขัง
และเมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมาก็มีน้ำท่วมขังนะคะ

ระดับน้ำท่วมขังก็ได้ลดลงกลับสู่ภาวะปกติแล้วค่ะ
โดยก่อนหน้านี้นะคะพ่อค้าแม่ค้าในตลาดดาวซีฟู้ด
มีการนำกระสอบทรายมาวางปิดกั้นบริเวณหน้าร้าน
ซึ่งก็ทำให้วันนี้สามารถป้องกันระดับน้ำท่วมขัง
ไม่ให้เข้าท่วมพื้นที่ได้มากพอสมควรค่ะ
เช่นเดียวกับพ่อค้าในตลาดร้านนี้นะคะ
ได้นำกระสอบทรายมาปิดกั้นไว้บริเวณหน้าร้านของตัวเอง
ตั้งแต่ก่อนที่พายุปลาบึกจะเคลื่อนตัวพาดผ่านเกาะสมุย
ทำให้วันนี้นะคะเขาสามารถรับมือกับระดับน้ำท่วมขังได้

รวมถึงให้กำลังใจพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ประสบภัยด้วยค่ะ ครับ
ก็วันนี้ครับตั้งแต่เช้าเนี่ยมันมีฝนตกเล็กน้อยจนถึงปานกลางแล้วก็ ตกหนักบางช่วงนะครับ
ทำให้ถนนเนี่ย ทั่วเกาะเนี่ยจุดที่ต่ำเนี่ยครับ

ในการช่วยเหลืออำนวยความสะดวกด้านการจราจร

มีผู้โดยสารเนี่ยประมาณ สองพัน คนรอเช็คอินซึ่งตกค้าง
แล้วผมได้ประสานกับทางทางเจ้าที่สนามบินนะครับ
ว่าเขาเตรียมไฟล์บินเพื่อจะนำผู้โดยสารออกจากสนามบินสมุยเนี่ยหกสิบ
เที่ยวบินสามารถที่จะระบายออกได้ หกพัน คนนะครับ
ก็เป็นที่เรียบร้อยครับผมจัดชุดจิตอาสาออกช่วยเหลือประชาชน
เราก็กำหนดจุดที่ถนนรอบเกาะช่วงหน้าโรงแรมเดอะสลา
เราก็ได้ระดมร่วมกับเจ้าที่ทหารของมธบสี่ห้านะครับ
ไปร่วมกันตักทรายออกจากพื้นผิวถนนใส่กระสอบ
และที่มาณจุดนี้คือที่ตลาดดาวเนี่ย มันจะเป็นจุดท่วมขังนะครับ
เราก็จะเอากระสอบทรายที่เราตักทรายเนี่ยนะครับมาแจกจ่ายให้กับ กับประชาชนในละแวกนี้ครับผม ค่ะ
คุณผู้ชมคะนั่นก็เป็นเสียงของทางภูมิกับสพบผุดนะคะที่ได้ลงพื้นที่มาทำการแจกจ่ายกระสอบทรายให้กับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดดาวซีฟู้ดนะคะ
เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดภาวะน้ำท่วมขังแล้วก็ช่วยเหลือประชาชน
ซึ่งหากจากวันนี้ไปมีฝนตกลงมาเพิ่มกระสอบทรายที่ได้นำมาแจกจ่ายให้นะคะก็จะสามารถช่วยเหลือประชาชนได้
เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ตลาดกันบ้างค่ะ
โมงกว่าเริ่มจะหนักทยอยหนักขึ้นหนักขึ้นสักสองโมงเช้าเนี่ย
น้ำเริ่มท่วมเริ่มท่วม
รู้สึกว่าหน่วยงานของปอพเขาตั้งเครื่องดูดทำให้ระบายเร็ว
น้ำแห้งจริงก็สักประมาณเกือบทุ่มหนึ่งอะเกือบทุ่มหนึ่ง
ค่ะคุณผู้ชมค่ะส่วนพื้นที่อื่นนะคะในพื้นที่เกาะสมุยนะคะ
จากการสำรวจของทีมข่าวก็พบว่าบางพื้นที่ก็ยังคงมีกลุ่มฝนก่อตัวนะคะ
แล้วก็บางพื้นที่มีลมกันโชกแรง
แต่ว่าสองอย่างนี้นะคะก็ไม่ได้ทำให้ชาวเกาะสมุยรู้สึกว่าไม่สบายใจนะคะ
เนื่องจากว่าได้รับการติดตามรายงานข่าวนะคะจากหลายหลายสื่อนะคะ
รวมไปถึงสื่อไทยรัฐทีวีเองที่ยังเกาะติดการรายงานในพื้นที่ของเกาะสมุย
จนทราบว่าขณะนี้นะคะพายุปลาบึกได้เคลื่อนตัวพาดผ่านเกาะสมุยไปแล้ว
ทำให้ชาวเกาะสมุยนั้นมีความสบายใจมากขึ้นนั่นเองค่ะ
นี่คือสัญญาณที่ดีนะคะที่ทำให้ชาวเกาะสมุยรู้สึกว่า
ภัยพิบัติครั้งนี้นะคะทำให้พวกเขาสบายใจมากขึ้น
แล้วก็รอดพ้นจากภัยพิบัติค่ะ
นี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นบนเกาะสมุยค่ะ
ระวิการแก้วิจิตรายงานจากเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ